ฉันถามอะไรเดี๋ยวบอลแปลให้ทีนะ เออ คุณมาที่เนี่ยมากับใครครับ ได้
ว่าไง มาคนเดียว เอ้ยเก่งว่ะ ใช่เก่งว่ะบอล ใช่เหรอ
คุณมารถอะไรอะ อ๋อ มอเตอร์ไซค์ ว่า ถูกป่ะ
มันเก่งไหมบอล แล้วขี่มาไกลมากไหม
เขาว่าไง สำโรง เบิร์ดฮะ มึงแปลเถอะ
แล้วถามจริงมาธุระอะไร พูด พูด มีอะไรก็พูดมา
โอ้ยไอ้นี่ตบคนในเครื่องแบบเออพูดมาเลย คือจะมาปรึกษาครับ
คือผมเนี่ย เคยเป็นยามโรงงานมาก่อน

ใช่แต่แบบอยู่โรงงานได้สิบกว่าวันเองอะ

เบาเบาเบาเบาเบา และหลังจากนั้นก็ย้ายไปเป็นยามหมู่บ้าน

เจ๊ตาย จะได้
ใครบ่นนาที บอลบอลบอลเจ๊ตายไม่ได้

รู้สึกเสียใจ รู้สึกสบายใจ

มีใครมาตัดเงินพวกเรา เออ เออ

แล้วนี่ตอนนี้ทำงานป่ะหรือว่า

เพิ่งไม่ได้ออกครับจะเข้ากะครับ

แล้วมัน มีอะไรให้แบบไม่สบายใจ ใช่ฮะ

ตื่นแต่เช้ายืนเฝ้าหน้าออฟฟิศ

เปิดประตูใช้มือปิดลูกบิด
ทำหน้าตาโรคจิต

เอาให้มันช็อกเอาให้หัวใจวายไปเลย

เขากลัว

ไอ้ทัดยังไม่ได้ทำเลย เออ

ก็ผมพูดอะไรไม่มีใครฟังผมเลยอะครับ
คนเราเนี่ยถ้าจะอยู่ร่วมกันให้สังคมมันดูน่าอยู่แล้วก็
มันก็ต้องให้เกียรติกันเชื่อฟังกันบ้าง

ถูกครับเขาไม่ฟังเหรอ ครับผม

ต่อไปเองไม่ต้องพูดกับเขา

เหมือนเนี่ยค่าน้ำค่าไฟเก็บบ้านถัดไป

เผื่อเวลาเราไม่อยู่บ้านป้ายมันช่วยได้
เหมือนบ้านนี้อยู่แล้วรวย
เห็นไหมแล้วก็รวยตามป้าย เหมือนผมเหมือนผมเหมือนกัน ได้ รถคันนี้ เป็นไง
มาจากพระ บ้านนี้อยู่แล้วมีสุขไม่เกินสองเดือน สุขทั้งหลังเลยไหม้หมดเลย เกรียมหมดเลย เป็นบ้านไม้ เออ อ๋อ อ๋ออยู่มีสุขเลย คนละสุขแล้ว เออไอ้น้องเอางี้ดีกว่า ต่อ ครับ
เปลี่ยนวิธีใหม่ ไม่ต้องพูด เองใช้ป้ายติด ไอ้น้อง ง่ายด้วย ไม่ต้องพูด ครับ ใช้ป้ายแต่
ว่าป้ายต้องดูนะเนี่ยอย่างถ้าเขามาเดินโทรศัพท์รบกวนคนอื่นเนี่ยเอง
ซื้อป้ายนี้ไปติดเลย เขาก็จะไม่กล้ามาโทรในบริเวณนั้น เพราะมันบอกแล้วว่าห้ามใช้โทรศัพท์ และป้าย
เนี้ยราคาไม่แพง ไม่ต้องมาเหนื่อย ครับ
พูดซื้อซื้ออันนี้ไปเลยตังมา ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิร์ด ของพี่เบิร์ดแบบนี้แพงพี่ ของผมไม่ถูก เป็นป้ายระวัง แพงได้ไง อะไร
นักดุ เฮ้ย อันเนี้ยถูกสุดนี่ ไปปลอดภัยไว้ก่อน นี่ เฮ้ย ไปโถของผมถูกกว่าของผมอันนิดเดียว เออ ไอ้นี่ของพี่ถูกกว่าซื้อนี้ไปอันนี้ถูกสุดแล้ว เฮ้ยอันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกสุด ไอ้น้องของพี่ถูกกว่า อันนี้ดีกว่า
นี่ถูกกว่า อันนี้ถูก หยุดหยุดหยุด อันนี้ยังใหญ่แต่ราคาถูกอะไรไม่ต้องแปลแล้ว สรุป สามป้ายนี้อันไหนแพงสุดครับพี่ และตกลงป้ายเตือนสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด กำลังสนุกอยู่
ใช่ไหมล่ะครับแต่วันนี้เวลาหมดซะก่อนพรุ่ง

คำถามข้อที่ห้าของคุณชายทัชผู้ช่วยตี
จะสามารถช่วยเขาได้หรือไม่พรุ่งนี้ห้ามพลาดแต่ตอนนี้มีอีก
อย่างที่พลาดไม่ได้คือคำถามป่วนท้าด่วนของเราคุณผู้ชมอย่าลืมร่วมสนุกกันนะครับ ใครรู้บ้างว่าร่มบ่อสร้างสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง ร่มบ่อสร้างสีครีมล้วน สิบเจ็ด นิ้ว สอง ร่มบ่อสร้างผ้าแพรสีแดง สิบเจ็ด นิ้ว สาม ร่มกระดาษจีนลายนก สิบเจ็ด นิ้ว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มี
ภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติ
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดแล้วรอรับกิฟต์